มีอุบัติเหตุคอมเพรสเซอร์แอร์รถทัวร์ระเบิดค่ะ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บถึงห้าคนด้วยกันนะคะ
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอู่ซ่อมคอมเพรสเซอร์แอร์รถทัวร์โดยสาร

อยู่ในหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปีอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อาสาสมัครกู้ภัยแล้วก็กู้ชีพต้องให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งชายและหญิง
จำนวนห้าคนอย่างเร่งด่วนนะคะ
ทั้งห้าคนเนี่ยถูกแรงระเบิดแล้วก็เศษเหล็กกระเด็นใส่
ก็ต้องถูกปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงค่ะ
นายศรีรัฐแสงมาเจ้าของอู่เล่าให้ฟังว่า
อู่มีช่างทั้งหมดแปดคน
ตอนเกิดเหตุอยู่ได้ยินเสียงระเบิดดังลั่นเลยค่ะ
แล้วก็มีลูกไฟพุ่งจากอู่ลอยขึ้นท้องฟ้า

เห็นช่างนอนได้รับบาดเจ็บอยู่สี่คน

มันได้รับแรงกระแทกจากแรงระเบิดแล้วมันก็ลอยไปตกบริเวณข้างเคียง
ทำให้คนงานหญิงโรงงานทำน้ำแข็งได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งคนค่ะ
ตำรวจโรงพักประตูน้ำจุฬาลงกรณ์เข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานหาสาเหตุการระเบิดแล้วนะคะ